ทุกผู้ชมครับถ้าย้อนไปเนี่ยที่ บ้านนานครนายกเคยมีข่าวเรื่องของเจ้าวาดวัด วัดหนึ่งนะฮะถูกจับศึกเมื่อสิบเจ็ดพฤศจิกายน
ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไปดมกาวจนเมา แล้วขับรถกระบะไปชนเสาไฟฟ้า
หลังจากนั้นก็เลยถูกนำตัวไปจับศึก ค่ะ
ชนเสาไฟฟ้านี่เห็นไหมฮะ ค่ะเออจำได้จำข่าวนี้ได้แหละ
แล้วเมาแบบดมกาวเลย เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปนะก็ให้พระผู้ใหญ่ท่านสึกให้เรียบร้อย อืม
ไม่ได้ดมกระป๋องเดียวนะคะ เยอะเลยไปดูที่กุฏิ
ทีแรกคิดว่าจะซ่อมวัดอะไรหรือเปล่า นี่เป็นโหลเลยนะเนี่ย
นึกว่าจะเอามาทำเฟอร์นิเจอร์ ดมเพียว แล้วขับรถกระบะมาชนเสาไฟฟ้านี่ไหมฮะ โอ้โห
ยู่เลยอะ อืม เสาหักเลยอะ
ก็ พอศึกไปเรียบร้อย ก็ไปเช่าห้องเช่าอยู่ที่พื้นที่ตะบนศรีกะอางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนั่นแหละ
วันนี้สพบ้านนาได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเสียชีวิตในห้องพักตรงนี้นะฮะ ค่ะ
ซึ่งอยู่ตรงข้ามวัดอินประชารามนะครับแล้วก็พบศพอดีตเจ้าอาวาสวัดรูปนั้น
ซึ่งปัจจุบันศึกมาแล้วชื่อนายวิชัยสำราญจิตอายุห้าสิบหกปี
นอนเสียชีวิตอยู่ในห้อง ในสภาพขึ้นอืดแล้วนะครับ
ส่งกลิ่นเหม็นแล้วนะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวัน
ตรวจสอบในพื้นที่ห้องที่เจอศพนะฮะแล้วก็รอบพื้นที่
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือค้นอะไรนะครับมีเงินสดจำนวนหนึ่ง
ยังอยู่ในห้องคาดว่าเป็นของผู้ตาย
พอตรวจสอบไปนี่ก็พบว่าคือคนเดียวกันนะฮะนายวิชัยสำราญจิตก็คืออดีตพระสมุวิชัย
อดีตเจ้าวาดวัดสุเทพเจริญธรรมที่อยู่พื้นที่หมู่สองตะบนป่าขะ
ถูกจับศึกเมื่อสิบเจ็ดพฤศจิกายน ตามที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้
หลังถูกจับศึกนายวิชัยมาเช่าห้องพักอยู่ตรงห้องที่เจอศพนะฮะ
อยู่ตรงข้ามวัดอินประชารามมาอยู่คนเดียวนะครับ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเสียชีวิตจากอะไรรอผลชนสูตรอยู่นะครับ
แม่ค้าขายขายของที่เช่าห้องอยู่ข้างห้องของผู้ตายนะครับแล้วมาเจอศพคนแรก
บอกว่าปกติ จะเจอนายวิชัยทุกวันนะฮะ แต่ว่าล่าสุดที่เจอเนี่ยครั้งสุดท้ายเลยจำได้
คือยี่สิบเก้าพฤศจิกายน แล้วเขาก็หายไปเลยหายเงียบไปเลย
วันนี้เอกใจเลยลองเคาะประตูเรียกที่ห้องก็เงียบอีก
ลองเปิดประตูดูประตูไม่ได้ล็อกแต่ไม่กล้าเข้าไปคนเดียว
ไปชวนเพื่อนข้างห้องเนี่ยเปิดเข้าไปดูด้วยกัน ก็พบว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว
คาดว่าอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวก็ได้
แกไม่ออกมาก็เลยไปเคาะเรียกแกเพราะว่าลุงแอ้วเขาไม่อยู่ไงเขาบอกฝากให้ดูหน่อยครับ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดนครนายก
ไปที่วัดสุเทพเจริญธรรมอีกครั้งนะครับ
ที่ผู้ตายคือนายวิชัยเคยเป็นเจ้าวาดที่วัดแห่งนี้นะฮะ
ก็มีพระลูกวัดอยู่สองรูปนะครับ
พอแจ้งข่าวให้ทราบทางพระแล้วก็ญาติโยมที่อยู่ที่วัดก็ตกใจนะ
หลังจากทราบข่าวว่าอดีตเจ้าวาดเสียชีวิต
เพราะว่าตอนที่เป็นเจ้าวาดที่นี่เขาก็เคยพัฒนาวัดไว้หลายอย่าง
แม้ตอนหลังจะมาดมกาวแล้วก็ไปก่อเหตุเรื่องขับรถชนเสาไฟฟ้าจนถูกจับศึก
เดี๋ยวตอนนี้ต้องรอผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียด
ตามขั้นตอนก่อนนะฮะ ว่าจะมีร่องรอยอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร ค่ะ